มาครับ เชิญครับคุณทันทัศน์ครับ เหลือเวลาอีกไม่ถึงสามชั่วโมง
แล้วนะครับทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับเวียดนามในศึกชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสอง รอบชิงเกมที่ สอง นะครับ
ก็ถือว่าตอนนี้บรรยากาศที่สนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตคึกคักเป็นอย่างมากครับ
โดยตอนนี้บัตรผีนะครับราคาพุ่งสูงกว่าราคาปกติ ห้าถึงหก เท่าตัวแล้วครับ

เต็มไปด้วยความคึกคักของแฟนบอลทีมชาติไทยแล้วก็เวียดนาม
เดินทางกันมาก่อนเริ่มเกมหลายชั่วโมงครับ

มีความหวังครับที่ช้างศึกจะคว้าแชมป์อาเซียนคนที่เจ็ดได้ครับ
เกมนี้มีการเพิ่มเจ้าที่ควบคุมฝุงชนอีกประมาณหนึ่งกองร้อยครับ
พร้อมกับรถรถดับเพลิงครับแล้วก็ทราย
รับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้น

และด้วยจำนวนบัตรครับที่ถูกจำหน่ายหมดภายในห้าทีครับ
ตอนนี้มีแฟนบอลจำนวนมากครับต้องการเข้าชม

ทำให้ตัวผีราคาพุ่งสูงกว่าราคาปกติ ห้าถึงหก เท่าตัวแล้วครับ
ส่วนแอนดี้ครับแฟนบอลพันธุ์แท้ชาวอังกฤษติดตามทีมชาติไทยมานานถึง สิบสอง ปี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

นะครับวันนี้มองว่าไทยเนี่ยได้เปรียบมากๆ แล้วก็เวียดนามไม่ค่อยมั่นใจครับ สาเหตุนั้นก็คือผลงานในเกมแรกครับ ซึ่งเป็นรองทุกด้านเลยครับ โอเคนะ สำหรับเงื่อนไข
การคว้าแชมป์ในเกมนี้ของทีมชาติไทยนะครับ

รายงานสดจากสนามธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับ